ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราดีไหมคะ

ซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจออกมาจากปากของน้ำอุ่น
เยอะแยะมากมายมีการซัดทอดด้วย
แล้วก็เรื่องราวที่เขาไปคอนโดเขาไปทำไมตกลงกันอย่างไร

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้เค้นสอบน้ำอุ่นด้วยตัวเองหลายชั่วโมง
คุณผู้ชมตั้งแต่ตีห้าจนถึงล่าสุด
หลังจากที่ชุดสืบสวนนครบานแปดเค้นสอบกันทั้งคืน

เรื่องต้นน้ำอุ่นไม่ยอมรับทุกข้อกล่าวหา

แต่ว่าเขาเหมือนให้การภาคเศษว่า
เขายอมรับว่าเขาอยู่กับลาลาเบลเป็นคนสุดท้ายจริง
แต่เขาไม่ได้ทำให้ลาลาเบลนั้นเสียชีวิตนะฮะ

จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากสนบุคโลครับ
เชิญค่ะครับขอบคุณคุณทัศนัยคุณอาริยานะครับ
กลับมาติดตามบรรยากาศที่สน.บุคโลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้องบอกว่าหลังจากเวลานี้ก็ผ่านไปแล้วกว่าสิบชั่วโมงโดยประมาณนะครับ
ซึ่งทางการสอบปากคำของนายรัชเดชวงศ์ทบุตรหรือว่านายน้ำอุ่นนะครับ
ก็ยังคงเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับ
แล้วก็ในการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยวันนี้มีทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ

แล้วก็มีทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดเดินทางมาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
โดยการสอบปากคำเนี่ยเมื่อกี้นี้นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงมาให้ข้อมูลนะครับ
ว่าจนถึงขณะนี้นายน้ำอุ่นเปลี่ยนท่าทีครับ
จากเดิมช่วงเช้าที่ผมรายงานไปก็คือในน้ำอุ่นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เป็นตอนนี้ให้การภาคเศษแล้วครับ
โดยจากการสอบปากคำนายน้ำอุ่นตั้งแต่ชุดสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาล
ได้จับกลุ่มตัวได้ที่ปั๊มน้ำมันช่วงประมาณตีสอง
หลังจากนายน้ำอุ่นเตรียมไปพักที่บ้านส่วนตัวในเขตบางบอน
นายน้ำอุ่นได้ถูกนำตัวมาที่กองบังคับการตำรวจนครบาล
ก่อนที่ช่วงเวลาประมาณตีห้านะครับ
จะถูกนำตัวมายังห้องสอบสวนของสนบุคโล
โดยในน้ำอุ่นตอนนั้นเนี่ยมีสีหน้าที่เคร่งเครียด
แล้วก็ยังคงให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา
และอ้างว่าตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลัลลาเบล
กระทั่งช่วงเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ทางพลตำรวจตรีสำลิดตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด

จากเดิมก็คือการปฏิเสธเป็นภาคเศษ
ก่อนเสียชีวิตจริงๆแต่สาเหตุการเสียชีวิตของลัลลาเบลนั้นนายน้ำอุ่นยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต่อมานะครับพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เดินทางมาร่วมทำการสอบปากคำนะครับ
แล้วก็สังเกตที่ในน้ำอุ่นพบว่ามีภาวะเคร่งเครียดและอิดโรยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็คำให้การของนายน้ำอุ่นเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่รู้มาก่อนว่าลัลลาเบลเสียชีวิตหรือว่าหมดสติไปตั้งแต่ช่วงเวลาไหน
โดยนายน้ำอุ่นก็มาเข้าใจมาตลอดว่าลัลลาเบลนั้นหมดสติ
จนกระทั่งมาทราบเรื่องทั้งหมดจากญาติที่มาแจ้งว่าลาลาเบลเสียชีวิตแล้วครับ
ตัวเขาเองเขาไม่ทราบว่าน้องลาลาเบลจะถึงกับเสียชีวิต นะครับ
เพียงแต่คิดว่า ลาลาเบล เมาคงจะเป็นภาคเศษนะครับ
ถ้าจากคำพูดของเขานะครับเขารับเพียงแต่ว่าภาพถ่ายหรือ ตามคลิปต่าง
ที่เขาอยู่กับน้องน้ำ ลาลาเบล ที่คอนโดนั้นเป็นเป็นตัวเขาเอง
เท่านั้นแต่ว่าเจตนาในการที่จะทำให้ ลาลาเบลถึงแก่ความตายนั้นเขาเขาไม่ได้เจตนา
นอกจากนี้นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังยืนยันต่อนะครับ
ว่าจะทำการตรวจสอบรายละเอียดเชิงลึกต่อไปว่าบุคคลที่เข้าร่วมงานปาร์ตี้
ที่บ้านในพื้นที่ของอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนั้น
จะมีใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลัลลาเบลหรือไม่นะครับ
ซึ่งขณะนี้คนที่อยู่ในบ้านก็มีโอกาสนะครับที่จะเข้าข่ายความผิดหน่วงเหนี่ยวกักขัง
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใครและมีจำนวนกี่คน
สำหรับนายน้ำอุ่นนะครับหรือนายรัชเดชวงศ์ทบุตรเนี่ย
ถูกหมายจับของศาลอาญาธนบุรีในสามข้อหาคือหน่วงเหนี่ยวกักขัง
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพาไปเพื่อกระทำอนาจารและกระทำอนาจารครับ
ครับและทั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าการสอบสวนของน้ำอุ่นนะครับ
ก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับที่บริเวณชั้นสามของสนบุคโล
แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีกระแสข่าวมาว่าทางมุมครอบครัวของน้ำอุ่นเนี่ย
เหมือนจะมีการเตรียมหลักทรัพย์แล้วก็เดินทางมาที่โรงพักนะครับ
แต่อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานแล้วก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าเขาเหมือนกับจะมีการยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวและต่อสู้ต่อไป
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่สน.บุคโลณขณะนี้ครับคุณอาริยาคุณทัศนัย
ครับ ในเบื้องต้นทางด้านของน้ำอุ่นก็ให้การภาคเศษนะ
ยอมรับแต่เพียงว่าก็ในภาพวงจรปิดเป็นตัวเขาจริง
แล้วเขาอยู่กับลาลาเบลเป็นคนสุดท้ายจริงแต่ว่าไม่รู้
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้ลาลาเบลนั้นเสียชีวิต
ส่วนจะมีการซัดทอดใครบ้างเบื้องต้นบอกว่าสักประมาณสิบคน
แต่ยังไม่ได้แบบบอกจำนวนชัดเจนหรือว่าเป็นใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องรอในการสอบประคำเพิ่มเติมต่อ
ใช่คือถ้าเกิดว่าสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะคะจะฝากขังน้ำอุ่นเนี่ยพรุ่งนี้
ไม่เกินสี่โมงเย็นส่วนเรื่องของการประกันตัว
อันนี้เป็นดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนทีนี้นักข่าวก็ถามเหมือนกัน
ถามท่านคะเอ๊ะแล้วกรณีนี้เนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยที่พาลูกออกจากคอนโดเนี่ยจะมีความผิดไหม
ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะคะ
บอกว่าจะต้องดูเจตนาของพ่อและแม่ด้วยว่าเป็นยังไง
ส่วนช่วงเวลาการเสียชีวิตกับสถานที่การเสียชีวิตเนี่ย
แพทย์บอกว่าเป็นช่วงเวลาระหว่างบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม

ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเราทราบช่วงเวลาที่แน่ชัดแล้ว
เราก็จะบอกสถานที่ในการเสียชีวิตได้
ว่าถ้าไปเสียชีวิตช่วงบ่ายสามถึงสักสี่โมงเย็น

นั่นหมายความว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องก็ต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นทั้งหมดด้วย
ใช่ค่ะ ต้องรู้ห่วงการเสียชีวิตอย่างแน่ชัด

นอกจาก จำนวนผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะคะยังเกี่ยวข้องกับพื้นที่ของสภ.นะครับ หรือว่าสน ที่ดูแล ด้วย ที่ บางบัวทอง นะครับ